คุณผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ป่วยเป็นอะไรก็ไม่รู้
คือเมียไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปหาหมอดูแถวหมู่บ้านนั่นแหละ
แถวบุรีรำนะฮะหมอดูก็ทักบอกเอานี่ผีตายโหงจะมาเอาชีวิตไปนะ
จมน้ำเสียชีวิตที่สระน้ำแถวหมู่บ้านนะครับ
นี่ทางกู้ภัยที่บุรีรำก็ไปงมศพขึ้นมานะครับนายสมชัยแจ่มใส หรือว่าลุงเติ้งอายุห้าสิบสามปีนะครับ
จมลงไปในสระน้ำแถวหมู่บ้านซึ่งลึกสองเมตรได้อยู่ติดกับคอกหมูของบ้านแกเองนะฮะ
ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ผิดปกติครอบครัวเดินตามหาก็ไปเจอแต่รองเท้าของลุงเติ้งนะครับ
อยู่ที่ริมคลองริมสระตรงนี้นะครับก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยตรวจสอบ
งมไปหาเนี่ยนะฮะก็ไปเจอจริงนะครับ
หลังจากงมร่างขึ้นมาตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่จะมาเจอศพ
น้องเมียของผู้ตายบอกว่าทุกวันพี่เขยจะนำเศษอาหารมาให้หมูที่คอกเป็นประจำทุกเย็น
เย็นเมื่อวานนี้เห็นหายไปผิดปกติ ก็เดิน ตามหา กันมาเจอรองเท้าอยู่แถวสระ น้ำนะฮะ เราก็ คงตายแกพูดอย่างนี้แกก็หัวเราะ แล้วแกก็นั่งดูโทรทัศน์หนูก็คัดขยะรอบบ้าน แกก็หัวเราะอยู่แกบอกว่าเออเราก็ทำงานไปเนาะอีกสักวันเราก็คงตายแกพูดอย่างนี้แกก็หัวเราะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับที่บุรีรำนะครับที่บ้านของลุงเติ้ง
ครอบครัวก็กำลังเตรียมสถานที่ที่จะจัดงานศพให้กับลุงเติ้งนะฮะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุเป็นสวนหลังบ้านของลุงเติ้งนะครับ
เมตรมีคอกหมูอยู่ติดกับลำห้วย

อยู่บริเวณจุดที่เจอศพเนี่ยเป็นจุดที่มีท่อสูบน้ำในลำห้วยนะครับ
ยังมีรองเท้าของลุงเติ้งลอยอยู่เลยนะครับแล้วมันค่อนข้างชันด้วยนะฮะตรงนี้
น้ำลึกประมาณสองเมตรนะครับภรรยาบอกว่าสามีป่วยอาการทางจิตด้วยนะครับ
ต้องกินยารักษามาหกปีแล้ว ก่อนเกิดเหตุพาไปรับยาที่โรงพยาบาล ช่วงบ่าย
เมื่อวานก็ป้อนข้าวให้สามีกินสามีไม่ยอมกิน ซึ่งไม่กินข้าวมาสามวันแล้ว
ก่อนหน้านี้ด้วยความเป็นห่วงอยากรู้ว่าสามีเป็นอะไร ก็เลยไปหาหมอดู
ที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งหมอดูทักบอกสามีเนี่ยมีเคราะห์นะผีตายโหงจะเอา
ตัวไปอยู่ด้วยแต่เธอไม่เชื่อนะฮะ นี่พอกลับมาที่บ้านหาสามีไม่เจอ วิ่ง
ตามหารอบบ้านไปเจอรองเท้าลอยอยู่ในลำห้วย แล้วแจ้งกู้ภัยมาเนี่ย
ฮะ มาตรวจสอบก็พบว่าเสียชีวิตจมลงมาอยู่ก้นสระจริงๆส่วนคำ
ทำนายของหมอดูเธอบอกเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งคาดว่าระหว่างที่
สามีเอาเศษอาหารมาให้หมูที่คอก ซึ่งจะมาเป็นประจำอยู่แล้ว
น่าจะลื่นถลายลงไปในลำห้วยมากกว่าแล้วมันสูงชันด้วยแล้ว
สามีก็ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
แกก็ปกติดีอยู่แต่เวลาแกจะเป็นมาน่ะแกไม่แกไม่อ้าปากกิน
ข้าว อืมแค่นั้นแหละ จ้ะ จ้ะแกไม่อ้าปาก ก็เลยไปหาดูหมอดู แกบอกว่าผีตายโหงที่อยู่ตามฝั่งห้วย อืม เอายาป้อนจะ ให้กิน เออ อ่า
ดึงแกไว้ อย่างนั้น คือทั้งทั้งที่ตอนนั้นแกยังไม่เจอว่าแกไปน้ำ
ตกน้ำหรืออะไร ใช่ใช่ แม่ของผู้ตายก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
ลูกชายตกลงไปในสระแล้วก็เสียชีวิตแล้วฮะช่วยตัวเองไม่ได้เพราะว่า
ว่ายน้ำไม่เป็น ส่วนเรื่องที่หมอดูทักบอกว่าเออจะมีผีตายโหงมาเอา
ไปอยู่ด้วยไปแถวสระแล้วผีดึงลงไปหรือเปล่าเนี่ยคุณแม่บอกไม่
เชื่อนะฮะท่านผู้ชมครับคุณบอมอภิวัตก็เลยลองไปดูหน่อยนะ
หมอดูที่ทำนายทายทักบอกผู้ตายจะมีผีตายโหงมาเอาชีวิตนี่
ฮะ แม่เผานะครับอายุหกสิบแปดปีนะครับ แม่เผาที่ชาวบ้านเรียกเนี่ย
แกบอกอย่าเรียกแกว่าหมอดูเลยแกไม่ได้เปิดรับดูดวงอะไรให้ใครทั้งที่แบบง่ายนะครับ
จะดูให้เฉพาะคนที่เดือดร้อนมาขอร้องให้ดูให้ดูเฉพาะเรื่องสุขภาพด้วย
อย่างเช่นคนที่ป่วยแล้วรักษาไม่หายป่วยแบบไม่รู้สาเหตุ
ภรรยาผู้ตายมาหาเมื่อวานนะ มาถามเรื่องสามีป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ
ไม่พูดไม่จาไม่กินข้าว พอดูดวงให้ รู้เลยว่าผีตายโหงเนี่ยจะมาเอาตัว
ภาพจากดวงที่เห็นก็คือลุงเติ้งเนี่ยนอนอยู่ที่บ้าน แล้วมีคนมาเรียกให้ไปหาที่ลำห้วย
คนมาเรียกมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเป็นเป็นวิญญาณตายโหงนะฮะสี่ห้าตน
ก่อนจะจูงมือลุงเติ้งลุงเติ้งนะฮะลงไปในน้ำนะครับ ซึ่งตอนนั้นรู้เลยว่าลุงเติ้งเนี่ยยังไงก็เสียชีวิตแน่
ก็บอกภรรยาผู้ตายไปว่ารีบกลับบ้านเลยนะ รีบกลับไปตามหาเขาเลย เผื่อจะช่วยได้
วันนี้เพิ่งมาทราบข่าวก็จากนี้ฮะคุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรามาหานี่แหละ
ว่าลุงเติ้งเสียชีวิตแล้วจริงๆเธอบอกตกใจมาก แม้การดูดวงให้เมื่อวานจะมั่นใจว่ายังไงก็เสียชีวิต
แต่ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตเร็วขนาดนี้เมื่อวานก็แค่เตือนให้ระวังตัวเท่านั้นเอง
เบิ่งให้แหน่ว่ามันเป็นจังไดก็เลยเบิ่งให้ว่าโอ้ผีผีไตโหงเขามาเอา
ที่เบิ่งแล้วที่เห็นน่ะ เห็นเป็นจั่งใดแหน่
ก็เห็นเป็นคนที่ว่า มีคนมาเอิ่นมาอันนี้เข้าไปนะนะสี่ห้าคนนี่แหละ
ทั้งหญิงทั้งชาย ทั้งแม่หญิงผู้ชาย
การว่าจูงมือส่วนกันลงอาบน้ำเนี่ยก็เสียใจนำเลยเนาะเพิ่มหูนี่ได้นี่
ญาติญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับส่วนศพลุงเติ้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับ ค่ะ